คุณผู้ชมค่ะปกติถ้าไม่ติดสถานการณ์โควิดนี่นะคะ
สำหรับใบเตยอาสยามทุกวันเกิดเธอต้องมีปาร์ตี้ชุดใหญ่มีธีม
โอ้โหเพื่อนต้องมาร่วมสังสรรค์แต่วันเกิดปีนี้นะคะ
บอกเลยว่าอยู่กันสองคนผัวเมียแต่ก็อบอุ่นกันดีค่ะ
นี่ได้เค้กเตอร์ไพรส์กลางดึกนะคะจากพี่แมน
ชิ้นเล็กชิ้นเดียวแต่ว่าเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่นนะคะ
นี่แหละค่ะก็พี่แมนยกมาเองด้วยแล้วก็ทำเซอร์ไพรส์กันไปนะคะ
และของขวัญที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยใบเตยได้อะไรปีนี้
จะเป็นกระเป๋าแบรนเนมหรืออะไรหรือเปล่าบอกเลยว่าผิดหมดจ้า
แต่สิ่งที่ได้มาเธอดีใจกว่านั้นอีกเพราะว่าได้ทะเบียนสมรสจ้า
นี่แหละค่ะใบเตยบอกว่าสามีบอกว่าวันนี้เป็นวันดี
ก็เลยถือโอกาสพามาจดทะเบียนสมรสซะเลย
ตอนนี้แม่ใบใบเตยเขาแทนตัวเองนะแม่ใบเข้าสู่ราชสกุลแล้วนะคะ
เปลี่ยนเป็นนางสาวสุธีวันกุญชรณอายุทยาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ยังไม่อยากเปลี่ยนเป็นนางขอใช้นางสาวอยู่เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนนามสกุลนะฮะ
ซึ่งโอ้โหบรรดาแฟนเพลงก็ไปร่วมแสดงความยินดี
แล้วก็อวยพรวันเกิดให้คุณแม่ใบเตยมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
แล้วก็ยินดีด้วยนะจ๊ะ นามสกุลใหม่เพราะเชียวนะคะ